วันนี้มีชาวบ้านที่พื้นที่เขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ออกมารวมตัว
เพื่อขับไล่นางสาวศรีนวลบุญลือให้พ้นจากการเป็นสอสอนะครับ
บอกว่าเพื่อต้องการพิสูจน์ว่านางสาวศรีนวลที่ถูกพรรคอนาคตใหม่ขับออกจากพรรค
แล้วบอกว่าได้รับการเลือกตั้งมาเพราะ คะแนนเสียงที่ชาวบ้านเลือกตัวเองนั้นจริงหรือไม่
โดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่อ้างตัวเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ประมาณสองร้อยคน
วันนี้มาชุมนุมกันที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อแสดงความไม่พอใจและต่อต้านกรณีนางสาวศรีนวลบุญลือสสที่ถูกขับออกจากพรรคอนาคตใหม่
เตรียมเปิดตัวร่วมกับพรรคการเมืองซีกรัฐบาลแล้วก็ยังไปให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเลือกตัวเองเข้ามาเป็นสส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะตัวเอง
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคะแนนของพรรคอนาคตใหม่
ชาวบ้านที่นี่รวมตัวกันชูป้ายข้อความโจมตีนางสาวศรีนวลนะครับท้าให้ลาออกแล้วก็มาเลือกตั้งใหม่
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตกลงแล้วชาวบ้านเลือกเพราะอะไรกันแน่
ขณะที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับ ไปดูเหตุการณ์ที่กทมนะครับ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้ไปตรวจเยี่ยมการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของผู้บังคับหน่วยระดับกองพันทั่วประเทศ
พร้อมกับร่วมทดสอบสภาพร่างกายด้วย
ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการที่มีกลุ่มคนจะจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงในวันที่ สิบสอง มกราคมปีหน้า
ว่าขอให้ทุกคนเปลี่ยนมาวิ่งในเชิงสร้างสรรค์จะดีกว่าเพราะคนบางกลุ่มชอบวิ่งแบบมีนัยยะแอบแฝง
ของประเทศนั้น ต่างชาติก็ไม่ได้มามองดีนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรามีเลือกตั้งแล้วเรามีอะไรแล้วมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ นะ ก็ไป มันมีมัน มีหลายคน ที่อยู่เบื้องหลังนี่อยู่ภาย อยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ
หลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เอง
นะครับก็มี proxy นะครับเรื่องการเมืองเองก็มี proxy นะครับ ก็ ผม ก็พูดพูดแบบ
หลักวิชาการนะครับไม่ได้พูดถึง สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งไม่ได้กล่าว
ปีใหม่ทุกคน นะครับก็ขอให้ประชาชนทุก คนได้ผบครับพ็อกซี่นี่มันเป็นการต่อสู้ในความคิดในสังคมตอนนี้หรือเปล่าครับ มันลองไปดู definition เองแล้วกัน นะ ขอบคุณ แต่ ดูเหมือนวิ่งไล่ ลุงนี่ คนเยอะ เลยนะคะ ผบ คะแล้ว วิ่ง ที่เขาวิ่งไล่ลุงกันนี่ยังไงคะ มา
มาวิ่งอย่างนี้ดีกว่ามาแข่งอย่างนี้ดีกว่า กีฬา
เช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
วันนี้เปิดธรรมเนียบต้อนรับสองนักกีฬาทีมชาติไทย
ก่อนจะเปิดเผยว่าสั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
อย่างเช่นวิ่งเทรลวิ่งเพื่อแผ่นดิน
ที่ได้จัดไปแล้วครั้งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ซึ่งคิดว่าควรจะมีการจัดขึ้นทุกเดือนในทุกพื้นที่